เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะเผยวิธีที่ทำให้ต้นมะละกอของคุณ
ผลโตลูกดกใหญ่ยาวขายได้ต้นละครึ่งแสน
ด้วยวิธีง่ายจากไข่เป็ด จากนั้นจะพาไปพบกับมหาเศรษฐี
เพิ่มมูลค่าขายไปทั่วโลกที่สร้างรายได้สูงสุดกว่า แปดพัน ล้านบาท
เขาทำได้อย่างไรติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีครับ พบกับเราทางไทยรัฐทีวีแบบนี้นะครับ
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่ๆ เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ด
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่ ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ เศรษฐี ป้ายแดง เศรษฐี ป้าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เช่นเดิมนะฮะหลากหลายเรื่องราวไอเดียการทำเงินเทคนิคต่าง
เคล็ดลับในการเพิ่มผลผลิตนะฮะรอคุณผู้ชมอยู่เพียบเลยครับวันนี้ ค่ะ

ช่วงนี้เวลาเราเป็นเงินเป็นทอง

ปลามันก็ต้องกินอาหารปลาสิคะ

แม่เฉลย เออ
มันคือปลาสลิดลิดลิด

นี่สาระไม่ได้ให้ตลกนี่สาระ
ไม่ต้องงงครับเพราะปลาสลิดนี่แหละครับ

มันก็คือย่าเนเปียครับ

และนี่แหละครับคือเทคนิคการลดต้นทุนพร้อมเพิ่มกำไรให้กับเกษตรกรนะฮะ

ทราบไหมครับว่าปลาสลิดนั้นเป็นสัตว์น้ำที่มีความสำคัญ

เป็นรองแค่จากปลานินปลาดุกและปลาตะเพียนเท่านั้นเอง

เกษตรกรจะใช้ย่าแพรกผสมกับอาหารเม็ดสำเร็จรูป

แต่เกษตรกรที่อาคชาฟาร์มนะฮะ

นำย่าเนเปียที่ปลูกไว้นะฮะ

สามารถลดต้นทุนในการเพาะเลี้ยงได้ถึง
และปลาสลิดนะฮะมีอัตราการเจริญเติบโต
ใกล้เคียงกับปลาสลิดที่เลี้ยงด้วยวิธีการเลี้ยงเดิม
โดยใช้ย่าแพรกผสมกับอาหารเม็ดสำเร็จรูปอีกด้วย
แล้วเจ้าย่าเนเปียค่ะจะไม่เป็นอันตรายต่อปลาหรือน้ำเหรอคะพี่ป้อง
ไม่เป็นอันตรายแน่นอนครับน้องเนยครับ
เพราะว่าเป็นย่าที่ไม่ติดเมล็ดครับ
จึงไม่เสี่ยงต่อการเป็นวัชพืช
นอกจากจะเลี้ยงปลาสลิดเพื่อการขายแล้วนะครับ
เขายังนำปลาสลิดนะฮะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
ที่สำคัญครับระบบการทำฟาร์มของที่นี่นะฮะยังเป็นฟาร์มแบบพอเพียงครับ
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วย
นี่แหละครับเทคนิคง่ายนะฮะที่ใครก็เอาไปทำได้นะฮะ
แค่คุณหยิบธรรมชาติใกล้ตัวนะฮะมาใช้ประโยชน์
ที่สำคัญครับทำแล้วรวยรวยรวย
แน่นอน ใช่ค่ะเราเรียกว่าเป็นการลดต้นทุนทำให้ปลาโตไวแล้วก็ได้กำไรเพิ่มอีก
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะคะเขายังมีการต่อยอดปลาสลิดของตัวเอง
ด้วยการนำมาแปรรูปอีกด้วยนะคะเนี่ยเยี่ยมจริง
ถูกต้องเลยครับ มากเลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของใบตองบ้างดีกว่า
ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนหอยทากรู้จักไหมคะ
หอยทากกระดึบกระดึบ รู้จักครับ รู้จักค่ะค่ะ รู้จักดีมากแล้วก็โกรธมาก โมโหมาก ครับ

เพราะว่าที่บ้านเลยอะค่ะเลี้ยงต้นไม้เยอะมากนะเป็นคน ชอบปลูกต้นไม้ครับ
แล้วก็เจ้าหอยทากมันเกาะอยู่เยอะมากแต่ทำอะไรไม่ได้เลย
มันมันไป ทำอะไรฮะ มันไปกินใบ อัน นี้เรื่องจริงเลยนะ
กินหมดเลยแต่ว่าที่เนยทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าลูกเนยค่ะน้องกิน ค่ะ
ชอบหอยทาก แล้วก็เลี้ยงหอยทาก ชอบ
แล้วก็บอกว่าคุณแม่ห้ามจับหอยทากของอาคินไปทิ้งเด็ดขาด
มันมันเป็นเรื่องที่มันอึดอัดมากเลยนะคะน้องใบตองค่ะ แต่ดีแล้วค่ะ
ดีแล้วค่ะใจเย็นก่อนนะคะอึดอัดเข้าใจค่ะ ครับ
อันนี้แม่แม่ไม่ได้เล่นละครอันนี้ชีวิตจริงเลยนะคะ
ไม่ได้เล่นละคร เลยค่ะ เพราะว่ากฎนี้ จริงๆ แต่ ว่าไม่กล้าทำต่อหน้าลูกแบบนี้ วิญญาณนางร้ายเก่า กลับมาเลย
อ๋อค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวใบตองจะเล่าให้ฟังนะคะ
แล้วก็เรื่องที่อยากจะบอกเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่ละครเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าต่อไปนะคะแม่เนยเห็นหอยทากแล้วน้องอาคินชอบหอยทากที่มันไปทำลายพืช
ไม่ต้องทิ้งแบบที่น้องอาคินบอกอะถูกแล้ว ให้ เก็บมาเลี้ยง เอ้าเหรอ คะ
เพราะมันสามารถขยายพันธุ์ได้เป็นฟาร์มเลยค่ะ
มันขายได้ด้วยเหรอครับ ขายได้ค่ะไปดูกันค่ะ
การเลี้ยงหอยทากเนี่ยนะคะสามารถสร้างรายได้หลายหมื่นหลายแสน
ให้กับคุณได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะหอยทากสายพันธุ์อาชาค่ะ ครับ
การทำฟาร์มหอยทากอาช่ากำลังเป็นที่นิยมของเกษตรกรในหลายพื้นที่ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะในจังหวัดนครนายกค่ะเพราะว่าสามารถสร้างรายได้เสริมได้เป็นอย่างดีนะคะ
ต้องบอกว่าหอยทากอาช่าเป็นหอยทากที่สามารถวางไข่ได้ทุกตัว
เพราะว่ามันมีสองเพศในตัวเดียวกัน
โอ้โห ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยวางไข่ได้ครั้งละ หนึ่งพัน ฟองค่ะ
โตแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีในเขตร้อน
โดยเฉพาะเมืองไทยของเรานี่ค่ะ
ส่วนการเลี้ยงก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ
เราสามารถเลี้ยงหอยทากบนดินได้นะ
เลี้ยงในบ่อปูนซีเมนก็ได้
และที่สำคัญอาหารโปรดของมันคือ
ผักหรือใบไม้ธรรมดาธรรมดาถูกต้องค่ะคุณแม่ค่ะ
นี่เลยค่ะเห็นไหมคะว่าต้นทุนการเลี้ยงหอยทากอาชา

ความพิเศษของหอยทากอาชามันอยู่ตรงนี้ตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
ได้ศึกษาพบว่าหลังจากรีดเมือกออกมาแล้ว
นำไปผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ
เมือกหอยทากจะมีคุณสมบัติในด้านต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย
เพราะว่ามีโปรตีนเปปไทด์ค่ะ
ที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ลดริ้วรอย
ที่สำคัญเมือกหอยทากเป็นที่ต้องการของตลาดวงการเครื่องสำอางสูงมาก
นี่แหละช่องทางในการทำเงินค่ะแม่เนย

ลูกใช่ เลี้ยงไปเลยแล้วกันนะคะ การเก็บเมือกของหอยทากเขาจะใช้น้ำค่ะ ครับผม
พ่นบริเวณหลังคอของหอยทากนะแต่ถ้าหากหอยทากฮึบหดหดเข้าไปในกระดอง
ก็ให้พ่นน้ำเข้าไปบริเวณปากกระดองของมันใช่ฟิตเลย
แต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้น เราก็จะได้เมือกหอยทากมาแล้วล่ะค่ะ ครับ
จากนั้นนะคะก็นำเมือกที่ได้ไปแช่แข็งในช่องฟรีซทันทีนะ ครับ
ซึ่งการทำแบบนี้มันเป็นวิธีการเก็บเมือกหอยทากตามมาตรฐานสากลที่ใช้กันทั่วไป
โดยหอยทากแต่ละตัวจะให้เมือกเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีซีค่ะ นิดเดียว
นิดเดียวเท่านั้นหลายคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วหอยทากมันจะอันตรายไหม
มันจะตายไหม บอกเลยนะคะว่าหอยทากยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ตามปกตินั่นสิครับ
รอดค่ะ แล้วแม่เนยกับพี่ป้องทราบไหมคะว่าการรีดเมือกของหอยทากขายเนี่ย รอดนะฮะ
ยเลยก็แล้วกัน เมื่อหอยทากส่งขายบริษัทเอกชนได้ราคาลิตรละ หนึ่งหมื่น ค่ะ

เป็นหมื่นค่ะคิดแบบเร็วนะคะถ้าเกิดเรามีหอยทากสัก สามพัน ตัวพี่ป้อง
ก็สามารถเก็บเมือกหอยทากส่งขายได้เป็นแสนเป็นแสนเลยโอ้โห
รีบไปบอกน้องอคิน ต้องไปบอกลูกจริงๆค่ะให้เลี้ยงเป็นอาชีพได้เลยแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะเกษตรกรไทยทุกคนที่กำลังชมอยู่นะคะ
ถ้าหากว่าสนใจอยากจะเลี้ยงหอยทากอาชารวมถึงศึกษาวิธีการเก็บเมือกหอยทาก
เพื่อไปต่อยอดเป็นรายได้นะคะสามารถติดต่อไปได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลย
ดูจากตลาดที่รับซื้อแล้วรับรองว่ายังไงก็ รวย
อะรับไปค่ะ คนละหนึ่งก่อนเป็นตัวอย่าง อันนี้ข้อสอบหรืออะไร
อีหยังเนาะ อีหยังอะเจ๊อะเอากระดาษใช้แล้วมาให้ทำไมครับ ค่ะ สิ
ที่ใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะสักแบบปึ้งนึงริมนึงอะจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปชั่งกิโลขายง่ายสุด โอเคก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะดีกว่าไหมคะ
ถ้าเอากระดาษเหล่านี้มาสร้างสรรค์เป็นของตกแต่งบ้านที่มีชิ้นเดียวในโลก อ่ามันทำได้เหรอครับ
นี่เลยนะคะ การชุบชีวิตกระดาษเหลือทิ้งนะ มาเป็นแจกันหรือว่าของตกแต่งบ้านสวยๆแบบนี้ค่ะ โอ้
นี่ เลย เจ้าของไอเดียการชุบชีวิตกระดาษเหลือทิ้งนะคะ เป็นของคุณวิทยาชัยมงคล ติดมากเลย
ที่ว่าก่อนหน้านี้นะคะเขาทำงานในกองถ่ายเหมือนพวกเรานี่แหละ
ใช่แล้วก็จะพบว่ามีกระดาษเหลือทิ้งเยอะแยะมากมายนะคะ จริง
คุณวิทยาจึงบอกว่ากระดาษมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้เป็นดินประเภทหนึ่ง
หลังจากลองผิดลองถูกนะคะ ก็พบว่ามีส่วนผสมของเนื้อดินในกระดาษค่ะ
ซึ่งในที่สุดนะคะเขาก็ทำสำเร็จ จนเกิดเป็นแบรนด์ หนึ่งศูนย์สาม Paper ขึ้นมาค่ะครับ
จุดเด่นของ หนึ่งศูนย์สาม Paper นะคะ ก็คือการปั้นงานด้วยมือ มื
มาทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ ถึงแม้จะเป็นรูปทรงหรือหน้าตาพิมพ์เดียวกันนะคะ ครับ
แต่ว่าไม่มีทางที่จะเหมือนกันแบบ เป๊ะๆแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะลวดลายนะคะ อ๋อ ค่ะ
ของกระดาษที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางซ้ำกันนะคะ
ก็เกิดเป็นผลงานชิ้นเดียวในโลกเลย อุ้ยสุดยอดอะ อ๋อที่บอกว่ามีชิ้นเดียวในโลกคือแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งปัจจุบันค่ะ นอกจากกระดาษแล้วเนี่ยเขายังเก็บวัสดุเหลือใช้รอบตัวเลยนะคะ
เช่นพวกกากกาแฟ กากใบชาค่ะ ดอกไม้แห้งนะ มาผสมผสานกับผลงานด้วยล่ะค่ะ โอ้ น่าสนใจมากแล้วขั้น
ตอนเขาทำยังไงกันคะ ปั้น อ๋อ เขาเอากระดาษมาขยำมาปั่นแล้วก็บวกกับวัสดุอื่นๆนะคะสร้างให้เกิดมวลเช่นเดียวกับดินนะคะ พอลักษณะของมันจับตัวเป็นก้อนแล้วเนี่ยก็เริ่มมีน้ำหนักพอตัว แล้วก็เลยจับปั้นเป็นทรง ได้เลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่มันเป็นกระดาษนะคะ คุณวิทยาเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีด้วย เพราะกลัวว่ามันจะทำลายสิ่งแวดล้อปันครับ ครับ อืม อ๋ อ ครับค่ะ มนะ คะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิต อ่า ดีเลยอืม

ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งสิ่งของที่ไม่มีค่าสำหรับคนอื่นนะคะ ถ้าเรานำมาทำให้เกิดประโยชน์อีกครั้ง
ก็สามารถสร้างมูลค่าได้เป็นกอบเป็นกำเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ครับ
ที่อยากจะขอเทคนิคการทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกระดาษแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามข้อความที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ
เรื่องของงานแฮนดเมสผ่านไปค่ะมาที่เรื่องของเทคนิคกันบ้าง
เป็นเทคนิคในการปลูกมะละกอจ้า เทคนิคที่จะทำให้มะละกอของคุณนั้น ยาว
ยาวเกือบเมตร มันมีจริงๆเหรอคะเกิดมายังไม่เคยเห็นมะละกอยาวเกือบเมตรเลยอะ
ไม่เคยเห็นไม่เป็นไรค่ะแต่จะบอกว่านอกจากมันจะใหญ่แล้ว
ต้นมะละกอที่สวนเนี่ยต้นเดียวมูลค่าหนึ่งต้นนะคะครึ่งแสนบาท ค่ะโอ้
มันจะเป็นไปได้ไงครับน้องตอง เอ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละจ้า
เพราะว่าสวนที่ใบตองจะพาพี่ทุกคนไปเนี่ยนะคะ
เขามีเทคนิคพิเศษที่ทำให้ต้นมะละกอของเขาลูกดกผลโตแล้วก็ผลยาวด้วย
อย่ารอช้าค่ะไปกันที่นี่เลยต้อมจ๋ามะละกอฟาร์ม
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิมาแน่มาแน่งวดนี้มาแน่
เจอไหมคะ เจอไหมเจอตัวไหน อ๋อ เออเจอ แล้วค่ะเจอแล้วค่ะ เจอเจอยางนี่แหละค่ะพี่จ๋า
ลูกใหญ่ลูกดกลูกงามลูกยาวอลังการขนาดนี้แหมแต่ก่อนที่ใบตองอยากจะรู้เคล็ดลับ
ว่าทำยังไงลูกถึงจะดกลูกถึงจะโตขนาดนี้ขออนุญาตพูดคุยกับพี่จ๋าสักเล็กน้อยนะ
สวัสดี สวัสดีนะคะพี่จ๋า
พี่จ๋าปลูกมะละกอในพื้นที่ทั้งหมดตอนนี้กี่ไร่แล้ว ห้าไร่นี้คือพันธุ์อะไรคะ ห้าไร่ค่ะ
แขกนวลศรีสะเกษค่ะ พันธุ์นี้เป็นพันธุกรรมท้องถิ่นนะคะ ทำไมต้องเป็นพันธุ์นี้อะ
ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ ใช้เวลา สี่ เดือนครึ่งสามารถเก็บขายได้
ในพื้นที่มะละกอห้าไร่ที่เราปลูกเนี่ย ขายอะไรในนั้นบ้าง ค่ะ ขายทุกส่วนของมะละกอนะคะ
ใบนี่ก็ขายได้ กิโลกรัมละสิบบาทค่ะ ใบขายได้เหรอคะ เอาไปทำอะไรอะ
เขาเอาไปทำใบผงสมุนไพรค่ะเขาสกัดเป็นผงใบขายแล้วอะไรอีกคะ
เป็นลูกมะละกอที่อายุสี่เดือนสามารถเก็บขายลูกดิบได้ ก็โลละสิบสองบาทถึงหน้าสวนเลยค่ะ ค่ะ
คือเขาจะมารับที่สวนใช่ถูกไหมแต่ที่ใบตองรู้มาก็คือเด็ดกว่าขายมะละกอดิบค่ะ
ก็คือการขายเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์นี้ขายยังไงคะพี่จ๋า
ขายกิโลละหมื่นสามถึงหมื่นห้าพันบาทหมื่นสามถึงหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หมื่นสามถึงหมื่นห้าพันบาทค่ะ กิโลละ ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นสาม ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เมล็ดพันธุ์นี่ตอนนี้ไม่พอจำหน่าย ค่ะได้แค่หนึ่งร้อยเมล็ดต่อท่าน ฮะ
ยอดมันเยอะขนาดไหนอะพี่จ๋า โอ้ตอนนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นท่านค่ะ
หนึ่งหมื่นท่าน ค่ะ หลังจากที่เคยปล่อยเป็นขีดเป็นกิโลอะ ค่ะ
มีคนที่ซื้อไปกักตุนไว้แล้วก็ทำให้คนที่รับจำนวนน้อยเข้าไม่ถึง
พี่จ๋าคะแล้วมะละกอหนึ่งต้นทำรายได้ได้ต้นละเท่าไหร่
สี่หมื่นถึงห้าหมื่นบาทนะคะ ขายเมล็ด ใช่ค่ะ ฮะสี่ หมื่นถึงห้าหมื่นบาท
ทำสวนมะละกอแบบนี้รายได้ดีขนาดไหนคะ ก็รายได้ดีเท่าๆกับงานประจำเลยค่ะ
เป็นตัวเลขก็เป็นหลักแสนได้นะคะ ต่อเดือนเหรอคะ?
ตอนนี้ใบตองจะพาทุกคนมาล้วงเคล็ดลับที่จะทำยังไงให้มะละกอนั้นลูกใหญ่แล้วก็ผลดกนะคะ
เคล็ดลับอันนั้นคืออะไรคะพี่จ๋า จุลินทรีย์ก็คือน้ำหมักชีวภาพ จุลินทรีย์ค่ะ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ เรียกอย่าง นี้ได้ไหม สูตรนี้อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้าง คะ ค่ะ
ก็มีนะคะไข่ค่ะไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้น้ำปลาค่ะผงชูรสค่ะ
ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วครบแล้วนะคะเราเริ่มจากที่อะไรคะ ค่ะก็มีไข่นะคะ
ค่ะ นี่ใส่ไข่ลงไป ไข่หนึ่งฟองต่อผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ
น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ อย่างละหนึ่งไข่มันจะช่วยอะไรคะพี่จ๋า
แคลเซียมเยอะนะคะ จะช่วยให้มะละกอคั่วเหนียวค่ะ
ผงชูรสจะช่วยให้ออกมาดกติดลูกง่ายค่ะ ส่วนน้ำปลานะคะ
จะช่วยเร่งให้พืชงามนะคะ โอ้โห อันนี้เหมือนเรากำลังทำไข่เจียวเหมือนกัน
มีกระทะไหมคะ มีค่ะด้านหลัง ตีไปเรื่อยๆ
เตรียมน้ำนะคะ เว้นห่างจากปากขวดสามเซนนะคะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ เติมอาหารให้จุลินทรีย์นะคะ
ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วนะคะ
หลังจากนั้นเราก็ปิดค่ะ ไม่ต้องแน่นนะคะ ปิดฝาไว้
แล้วก็เขย่า อายุใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไป
วิธีการที่เราจะไปใช้รถต้นมะละกอคือทำยังไงคะ
ใช้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีก็คือครึ่งขวดนี้ ค่ะ
ต่อน้ำสามสิบลิตรน้ำสามสิบลิตรก็ได้ประมาณหนึ่งไร่ได้
หนึ่งไร่พ่นเฉพาะดอกพ่นกี่ครั้งต่อสัปดาห์คะ
สิบวันต่อหนึ่งครั้ง เรียกได้ว่าเป็นอาชีพเสริมแล้วกัน
สร้างรายได้มูลค่าเนี่ยเทียบเท่ารายได้หลักต่อเดือนเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็ได้เคล็ดลับนะคะ
ในการที่ทำน้ำหมักเอาไปบำรุงมะละกอให้ออกดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่แล้วก็ยาวแบบนี้นะคะ
สามารถนำไปปรับใช้กันได้ด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณพี่จ๋ามาก

ไม่น่าเชื่อครับว่าแค่ใช้ไข่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเอง ค่ะ
ก็สามารถทำให้มะละกอนี่มันใหญ่ออกลูกแบบเบิ้ลเริ่มยาวเกือบเมตรเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อีกเรื่องที่ทำให้น่าทึ่งไม่แพ้กันคือยอดออเดอร์
เดือนละแสนปีละเป็นล้านเลยเหรอคะ เนี่ยโอ้โหจริงค่ะและนี่แหละค่ะ
เทคนิคดีที่นำมาฝากเรียกว่าเป็นการชี้ช่องทางรวยให้กับทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ายังมีเรื่องดีๆ รออยู่อีกเพียบเลยนะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วกลับมาพบกันค่ะ
ช่วงนี้แล้วนะคะก็หน้าร้อนเลยอยากรู้ว่าพอหน้าร้อนแล้วทุกคนนึกถึงอะไร
ไอติมไอติมหน้าร้อน ไอติมเหรอแต่พี่จะชอบไปดำน้ำ
ไปทะเลดูบรรยากาศ ดูทะเล หนูก็ชอบดูค่ะ ดูพี่ป้องถอดเสื้อ
นี่เลยค่ะ แล้ว แต่ช่วงอันนี้ไม่ได้แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ ช่วงครับผม
ผลไม้ล่ะคะ หน้าร้อนแบบนี้นึกถึงอะไร อ่า มะม่วงได้ไหม
จริงๆก็มีทั้งปีเนาะมะม่วง ครับข้าวเหนียวมะม่วง จริง
ราดน้ำกะทิ ยอมเรียกว่ายอมหุ่นพังเลย ได้เหมือนกัน
เพราะว่าอร่อยมาก ครับ อืม อร่อยจริงๆแล้วก็มีนี่อีกแตงโมค่ะ
แตงโมแบบเย็นๆแช่ตู้เย็นนะตัก แตงโมก็ดีเออครับผม
ที่พูดมาทั้งหมดนะคะแพ้ไปหมดเลยค่ะ อ้าว แพ้อะไรครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราจะพูดวันนี้ก็คือ ราชาผลไม้อย่างทุเรียนนั่นเองนะคะ
ทุเรียน ใช่แล้ว และทุเรียนที่พูดถึงวันนี้นะคะ
เป็นทุเรียนที่ไม่ธรรมดาค่ะ ทุเรียนวันนี้นะคะก็คือเป็นทุเรียนแช่แข็งค่ะ
ที่คนไทยไม่ได้กิน เพราะว่าเขาเอาไปส่งออกขายจีนหมดเลยค่ะ
ก็คือไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ครับ แล้วที่สำคัญยอดขายเขาปีละหลายพันล้านค่ะ
เป็นพันพันล้าน ตายแล้วตายแล้ว เราไปพบกับเจ้าของทุเรียนแช่แข็งพันล้านกันเลยดีกว่าค่ะ
แสบตาแสบตา สวยไม่พอ วิบวับวิบวับไปหมดจริงๆค่ะ
น้องค่ะ โอ้ก่อนจะไปถึงทุเรียนตอนนี้ค่ะต้องทำตาอย่างนี้ค่ะ แซ่บ ทำไมฮะ
เราแบบชุดเต็มบาง
ว่าจัดเต็มมาก ค่ะ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวแล้วก็ชอบเครื่อง เพชรมากค่ะ
คือเราใส่เครื่องเพชรทุกวัน ที่เอาลงจากห้องนอนทุกวัน
มูลค่าวันนี้ที่แต่งมาเท่าไหร่คะ หลักสิบหลักสิบ
อะไรนะคะเท่าไหร่นะคะ สิบ หลักสิบค่ะ สิบล้านแหละ
พี่ก็ปาตรงปาเต๊ะอะไรอย่างนี้คือเป็นงูที่ไม่กลัวเลยค่ะ

นั้นรวมกันวันนี้เอาจริงๆที่เนยดูผ่านๆอะ

นอกเหนือจากความสวยแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่น้องนี่คือ
ราชินีผลไม้แห่งเมืองไทย
ก็ว่าได้ ค่ะ โอ้โ ห ยัง ไงเอ่ย
เราเป็นเจ้าที่ทำทุเรียนแช่แข็งส่งออกเจ้าใหญ่ที่สุดในเมืองไทยคือเราสามารถแปรรูปทุเรียนที่มีมูลค่าน้อยให้มันเป็นมูลค่าเยอะๆได้

เพราะว่ายอดขายนี่กว่าพันล้านบาท
ไม่ใช่พันค่ะแปดพันล้านค่ะพี่ป้องค่ะ

ส่งออกทุเรียนนะคะไม่ไม่กระทบค่ะ
กลับได้ราคาแพงกว่าปกติด้วย

แล้วอย่างนี้ปีนี้เองพี่น้องตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คะ? ครับผม

โอ้โหเรียกว่าเป็นยอดสูงสุดเลยที่เคยมาในรายการเรานะ
คราวนี้กลิ่นทุเรียนมันยั่วมาก

เพราะว่าเซลล์เขายังไม่แตกออกจากกัน
คือผลไม้ทุกตัวจะมีน้ำในตัว
ตอนนี้เราจะทำให้น้ำมันกับเนื้อไม่แยกออกจากกันได้ยังไง

พอมันละลายแล้วมันจะไม่เป็นน้ำ
ถ้าละลายไปแล้วถ้าอุณหภูมิเขาไม่ถึงไม่ถึงนะคะ
ลบหกสิบปุ๊บเซลล์เขาจะแตกออกจากกัน

พอเราทานละลายปุ๊บรสชาติมันก็จะไม่อร่อย
นั่นคือจุดขายแม็กที่ว่าทำไมต้องลบหกสิบองศา
แล้วลบหกสิบนี่พี่น้องต้องไปแช่ในตู้เย็นยังไง

ซึ่งสามารถเซตอุณหภูมิที่ลบหกสิบองศาได้ค่ะ
ซึ่งทำให้เนื้อทุเรียนสดกลายเป็นทุเรียนแช่แข็งปุ๊บ

ติดลบหกสิบคือสำคัญมากๆกับการแช่ฟรีซทุเรียน ใช่ ครับ

แล้วอย่างนี้พี่น้องใช้ทุเรียนพันธุ์ไหนบ้างคะ?
โดยหลักก็คือหมอนทองคือผลิตผลแต่ละปีของเขาเยอะมาก
เดี๋ยวจะลองตัดให้น้องเนยลองทานนะคะครับค่ะ

ใช่ค่ะ อันนี้คือละลายแล้วนะคะ เราจะไม่เห็นเลยนะคะมันเป็นน้ำ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้พี่น้องออกไว้ข้างนอกนานไหมคะ สิบห้านาทีเองเหรอคะ สิบห้านาที
ก็คือออกมาปุ๊บก็สามารถตัดรับประทานได้เลย ใช่ค่ะทานเป็นไอศครีมได้เลยค่ะ ทานได้เลย
อันนี้ลบหกสิบนะฮะเราแช่ไว้แล้วออกพักไว้สิบห้านาที
เนื้อละมุนเหมือนพี่น้องบอกจริงจริงค่ะ แล้วก็รสชาติยังแบบ ครับ
คือมันไม่รู้สึกว่า เป็นทุเรียน แช่แข็ง ขนาดนั้น แล้วมันอร่อยขึ้นด้วย พี่น้องตรงนี้ดีกว่ากล้องจะ ถ่ายตรงนี้ครับค่ะ
และสร้างมูลค่าให้กับทุเรียนไทยด้วยค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ค่ะ
ฟังที่น้องพูดถึงเขาเรียกว่าห้องอะไรนะคะ ห้องแอร์บัสค่ะ
ราชินีผลไม้พันล้านกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะอลังการขนาดไหน

มิตรกรีนมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทุเรียนที่แปรรูปหลายอย่างนะคะ
ผลิตภัณฑ์ของเราสร้างมูลค่าให้กับสินค้า
ที่ปกติราคาถูกให้ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยการทำแปรรูปตอนนี้เรามีแต่สินค้าทำส่งออก
ในประเทศเรายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายเพราะเราไม่ได้ทำเรื่อง

เป็นประเทศที่ผลิตภัณฑ์ทุเรียนเยอะ
เราสามารถแปรผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทุเรียนเยอะมาก
เราสต็อกสินค้าเกี่ยวกับทุเรียนแช่แข็งมากที่สุดค่ะ
เรามีห้องเย็นที่สามารถทำได้ลบหกสิบองศาค่ะ
เพราะปกติไม่มีใครทำลบหกสิบค่ะ
ห้องเย็นลบหกสิบองศานะคะ ห้องแอร์บัสมีที่นี่ที่เดียวกับควีน

ซึ่งเราสามารถแลกสินค้ากัน

มีอะไรสินค้าที่ขายไม่ออกหรือขายไม่ได้
ล้นตลาดก็จะต้องส่งมาเมืองไทยเพื่อให้เราทำตลาดให้
อันนี้คือการทำคู่ค้าที่ถาวร

ไม่ใช่ทำเพื่อธุรกิจต่างคนต่างต้องได้กำไร
ตอนนั้นเราเกิดวิกฤตหนักมากนะคะ
การทำธุรกิจทุกคนไม่มีใครบอกว่า
ยิ่งธุรกิจใหญ่เรื่องจะเจอวิกฤต
ไม่ใช่ไม่เจอค่ะเจอหนักด้วยค่ะ
หนักกว่าหลายคนที่แบบโอดโอยพี่ก็หนักมาก

ทุกคนตอนนี้คิดว่าธุรกิจเกี่ยวกับทองคำเกี่ยวกับเพชร

ธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรบ้านเราก็สามารถรวย

โอ้โห โอ้ สุดยอด

ปีนี้ยอดขายพี่น้องทะลุหมื่นล้านแน่นอน
ล้านแน่นอนอลังการมากค่ะ

ก่อนที่พี่น้องจะมีธุรกิจมูลค่าเป็นหมื่นล้านขนาดนี้นะครับ

แม่ค้าขายผลไม้ทั่วไปนี่แหละ

ทางครอบครัวพี่ ทำผลไม้ตามฤดูกาล ครับ

คุณพ่อคุณแม่ก็ทำแตงโมมาก่อนเลย
ทำลำไยทำทุเรียนทำมังคุดไล่ไปตามฤดูกาล
เราก็ซื้อขายเกี่ยวกับผลไม้เนี่ยมาตลอด ค่ะ
แล้วมาวันหนึ่งพี่ก็อะออกมาจากครอบครัวบอกว่า
สักวันหนึ่งเราจะต้องพาครอบครัว

พี่น้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่ได้?

คือเราเรียนปฐมเองเราก็ต้องไปร้านทุกวัน
มัธยมเลิกเรียนมาเราก็ต้องไปร้าน

กาญจนบุรี กาญจนบุรี เป็นสาวเมืองกาญ

ใช่ค่ะแต่เรามีร้านอยู่ที่ตลาดศรีเมือง
แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชตลาดโหอิด

ก็แปลว่าที่บ้านในตอนเด็กเนี่ยถือว่าโอเค
ที่แรกไม่ได้ร่ำรวยแต่เราเริ่มค้าขายกันมาตั้งแต่

ถึงได้มาเป็นแบบราชินีผลไม้ของเมืองไทยแบบนี้ค่ะ

เราก็มาทำมะม่วงอ่อนซึ่งส่งไปทางภาคใต้

ก็ขายไม่ได้เพราะต้องกินอ่อนมันต้องสดไงฮะ

เราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยแสนสอง

คือเราอยู่ที่ตลาดนครศรีธรรมราชนะคะตลาดหัวอิดเนี่ย

ทุกปีเขาทำมะขามหวานเราถามเขาว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่

แล้วทุกฤดูการเขาก็จะเป็นแบบนี้สร้างปั๊มน้ำมัน

สมัยก่อนเทคโนโลยีสื่อสารก็ไม่มี

พี่ก็เลยบอกว่าเหลือแสนสองฉันต้องไปต่อ

ถึงเพชรบูรณ์ประมาณสักตีสาม ไม่ได้นอนเลยนะคะ
เช้ามาเข้าตลาด ไปถึงตลาดอ้าวเขาบอกว่าขายข้อทองเป็นเล็กอย่างเงี้ย
ที่ใต้ขายโลละส่งนะคะ สามสิบห้าบาทสี่สิบบาท ฝักขายหกสิบแปดสิบ ครับ ครับครับ

ใช่ค่ะต่างกันหลายเท่ามากเลยทีเดียวใช่ค่ะ
แสดงว่าคนนั้นเขา พูดไม่จริงแหละ ครับเออ โกหก ใช่ค่ะไม่ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ ตอนนั้นพี่มีเงินอยู่แสนสองเขา ไม่อยากให้เราทำละ ค่ะ
ฝักไม่ซื้อค่ะ ซื้อข้อก่อนก็แล้วกัน เพราะมันได้ปริมาณ เยอะกว่า ค่ะ
เรายังไม่มีเงินพอที่จะซื้อถึงสิบห้าตันได้
เราก็ทยอยซื้อไปทีละสามตันห้าตันเพิ่มไปเรื่อยจนถึง
เราได้กำไรแล้วซื้อสิบล้อทั้งคันเป็นของเราเอง
คือได้กำไรเยอะ จนซื้อ สิบล้อเป็นของตัวเองได้ ใช่ค่ะ

ก็คือพลิกตอนนั้นพลิกชีวิตจากมะขามหวานนี่แหละ

ฤดูการนั้นผ่านไปเราได้กำไรมาล้านกว่าบาท
ฤดูการเดียวประมาณสักเดือนกว่า ได้มาล้านกว่า ครับ

โอ้โหแล้วเรานึกในใจปีหน้า

ใช่ปีหน้าเราก็ลงมาทำแล้วมันมาเจอ
แม่บุญธรรมทุกวันนี้ที่เป็นคนดูแลพี่อยู่นะคะ
เขาเป็นโรงงานขิงแล้วก็โรงงานมะขาม
ซึ่งโรงงานมะขามเนี่ยเขาเคยเก็บอยู่แค่ปีละเจ็ดสิบตัน

เข้าไปปีแรกเก็บห้าหกร้อยตัน

เขาก็เครียดถึงเขาจะมีเงินนะคะเขาเครียดว่า

เรามีสินค้ายังไงมันก็ขายได้

เราก็ทำขิงด้วยค่ะขิงก็ขิงมันเป็นซีซั่นเหมือนกันค่ะขิงสดเนี่ยค่ะ
เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเรียกขิงเจส่งส่งประเทศญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ส่งยากมาก
ที่บริษัทพี่ก็มีขิงญี่ปุ่นขิงอ่าขิงยูก็คือขิงยูเอส
ก็ส่งอเมริกาด้วยคือส่งขิงไปทั่วโลกเหมือนกันค่ะ
มะขามแช่เย็น กับขิง ใช่ค่ะ กับขิง ค่ะ
แล้วเริ่มมาเป็นทุเรียนแช่เย็นได้ยังไงครับ
ปีห้าสี่เป็นปีที่น้ำท่วมทุกคนจะจำได้ใช่ไหมคะ
ปีนั้นคือเรามีลูกค้าจีนอยู่เยอะที่เราส่งมะขามหวานไป
เขาก็บอกว่าให้พี่มาสร้างโรงงานที่ตลาดไทยดิ
เพราะว่าตลาดไทยมันเป็นศูนย์รวมของสินค้า ผลไม้ใช่ไหม ผลไม้
เขาก็ส่งผลไม้มาให้เราเราขายผลไม้แล้วมันมีกำไรเพิ่มขึ้น
เราก็เริ่มต้นด้วยการทำผลไม้นำเข้า ปี ห้าเก้า ค่ะ
ทางท่านผู้ว่าจังหวัดจันทร์ระยองมาหาพี่เพราะว่าพี่มีตลาดจีนเยอะ
เขาก็บอกว่าช่วยยังไงทำยังไงให้เราระบายทุเรียนให้ทิ้ง
เพราะว่าปีนั้นปีห้าเก้าคือทุเรียนล้นตลาด
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำทุเรียนแช่แข็งเนี่ย
เราสามารถรู้เลยว่าทุเรียนร้อยกิโลได้เนื้อเท่าไรอะไร
ถ้าไรดีดออกมาราคาเท่าไรต้นทุนขนาดนี้มันสร้างเม็ดเงินได้แล้ว
อ๋อนั่นคือจุดเริ่มหรือเปล่า อ๋อคือตอนแรกก็ไม่ได้เคยยุ่งกับทุเรียนเลย ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะไม่เคยคิดจะทำทุเรียนแช่แข็ง ทางผู้ว่าจันทบุรีบอกว่า
ช่วยหน่อยมันล้นตลาดเหลือเกิน ทุเรียนแช่แข็งที่พี่น้องส่งออกจีน ใช่
คนไทยอยากลองบ้างทำไงดีครับ อ่าถ้าอยากลองต้องไปที่โรงงานแค่นั้นค่ะ
เราไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายในเมืองไทยหรือห้างสรรพสินค้า
เพราะว่า คนไทยอะรู้จักทุเรียนดี คนจีนอะการตลาดเราง่ายกว่า ค่ะ
พี่น้องบอกว่าเราเนี่ยทำธุรกิจไม่ใช่ว่าแค่สร้างสินค้าให้ดี
ให้คนจดจำนะคะ แต่เราต้องสร้างตัวตนของเราด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครับ
ดับแรกเวลาเราทำธุรกิจเขาไม่ได้มาเห็นสินค้าเรา ครับ
เขาดูตัวเราก่อนเห็นตัวเราก่อนน่าเชื่อถือไหม อ่า ค่ะ
เหมือนเราเราจะลงทุนกับใครสักคนหนึ่งจะสร้างโรงงานสักห้าร้อยล้าน
แต่คนที่มายังไม่พร้อมเลยแม้กระทั่งตัวเอง

แล้วก็จะสร้างโรงงานให้ฉันเสร็จไหมวะเนี่ย ค่ะ
มันต้องดูจากภาพลักษณ์ภายนอก ตัวตนเราก็ต้องดูน่าเชื่อถือดูดี

นี่ไงนักธุรกิจ จีนมาเจอ น้องงูตัว เนี้ย ภาพลักษณ์ สินค้า ค่ะ ใช่ ค่ะเนี่ย
เชื่อเลย เชื่อเลย ลุกเลย

แม้กระทั่งออฟฟิศเอ่ยอะไรเอ่ย

คู่ค้าที่จะมา เจอเราเห็นเรา ค่ะ

ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ข้างนอกอย่างเดียวนะคะ
ที่รับรองลูกค้าต้องบอกว่าอลังการมาก

ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ข้างนอกอย่างเดียวนะคะ
ที่รับรองลูกค้าต้องบอกว่าอลังการมาก

คือแต่งแล้วดูกระจกแล้วถามกระจกว่า

เครื่องประดับที่ใช้อยู่ทุกวันก็เป็นหลักสิบค่ะ
แต่ถ้าออกงานนี่ก็ควรตะเกือบหลักร้อย

ถ้าใครเห็นแม่จะรู้ทุกคนจะรู้ว่าแม่แต่งตัวเก่งมาก
ตั้งแต่หาเงินได้แล้วรู้ว่าเงินร้อยบาท
ถ้าเราใช้ไปแล้ว สามสิบ บาท ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาท

ป๊าบอกว่าทุกอย่างเรายังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาใช้ยังไม่ถึงเวลากินยังไม่ถึงเวลาเที่ยว

ถ้ามีปุ๊บเราก็สามารถหาสิ่งพวกนั้นเข้ามาได้

คนถามว่าหากำไรได้ปีตั้งเยอะแยะ

พอที่จะแบ่งส่วนหนึ่งมาซื้อเราซื้อได้

แต่พอมันถึงวันนี้อ้าวแล้วทำไมซื้อเยอะแยะ
วันนี้อาจจะพร้อมที่จะแบ่งได้ที่จะเอาไปใช้ได้

ออฟฟิศเราทำไมถึงได้เป็นสีทอง

วันจันทร์ก็เลยสีถูกโฉลกคือสีทอง

เวลาลูกค้ามาจากเมืองนอกมันจะเป็นภาพจำ
ที่เขาบอกว่าออฟฟิศโกที่เมืองไทยมาหามิสควีน
มันเป็นอะไรที่แสดงตัวตนของเราออกมา
ว่าเราเป็น เราเป็นราชินีเราก็ต้องไม่ปกติ

ได้ทำให้เวลาแขกเข้ามาแล้วจำภาพจำของเรา

บ้านอยู่อีกที่หนึ่งค่ะแต่เราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ประจำ
เพราะว่าแม่จะมี ห้องที่พักอยู่ที่ออฟฟิศทุกออฟฟิศ
พอเวลาเราทำงานดึกปุ๊บเราก็ไม่ได้กลับบ้าน

มีฮวงจุ้ยมีม้ามีรูปม้าตลอดเพราะว่า
คือการนำโชคทุกอย่างเราก็จะเล่นด้วย
แล้วก็ถามว่าโต๊ะพวกนี้คือโต๊ะ
เวลาแขกมาหลายชุดปุ๊บก็จะนั่งทำงานไม่ได้ไปโต๊ะทานข้าวนะคะ

จบงานที่ห้องนี้สูงสุดเคยได้เท่าไหร่ครับ

ก็คุ้มที่จะมีห้องจบงานแบบนี้ค่ะคุณ ผู้ชมค่ะครับ

ห้องจบงานนะคะควรจะมีอะไรเสริมไหมคะเช่นแบบ

วางฮวงจุ้ยคือในออฟฟิศเราเนี่ยจะมีรูปม้ารูปเรือ
เป็นสัญลักษณ์ที่คนจีนรู้กันอยู่แล้ว

ทรัพย์ขนทรัพย์เข้าบ้าน
เข้าบ้านแล้วอย่างม้านี่เกิดปีม้าเกี่ยวไหม?

ใช่ แล้ว ขยันขันแข็ง ค่ะ
เข้าใจแล้วเราจะไปทำบ้าง
เห็นมิสควีนหรือว่าพี่น้องสวยแบบนี้

ไม่ใช่ใช่ใช่ที่แรกก็เรียกพี่เนี่ยค่ะ

เรามาแจกเพชรแหวนเพชรจี้เพชร

อันนี้คือพี่น้องแจกโดยที่ไม่ได้โปรโมทสินค้า
ไม่ได้ไม่โดนไม่เลยค่ะไม่เคยพูดถึงบริษัท
ไม่เคยขายของไม่เคยอะไรเลยค่ะ

อยากแบ่งปันให้คนอื่นคนที่ขาด
ถึงเราจะทำให้เขามีความสุขได้แค่ชั่วโมง

แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเออฉันมีความสุข
มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีความสุขมาก
ผู้ให้จะมีความสุขมากกว่าผู้รับอีกนะคะ

นี่นะครับขนาดฟังไปยังยิ้มตามไปด้วยนะครับ
รู้สึกว่าพอเรามีแล้ว

ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง
แบ่งปันความสุขสู่สังคมแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ

ที่มาแชร์เรื่องราวดีกับเรามากมายในวันนี้